ข่าวแรกเราต้องส่งกำลังใจกันหนักเลยนะคะ

ในเรื่องของอาการป่วยโรคซึมเศร้าของตัวเขาเองนั่นเองค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะหลายคนตกออกตกใจแล้วก็เป็นห่วงจริงรวมทั้งเราทั้งสามคนด้วยเป็นห่วงมากนะฮะ
ตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่าเข้าขั้นวิกฤตค่ะ
ทีเจบอกว่าเขารู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิตมาหลายเดือนแล้ว
ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ
แต่โชคยังดีที่ทำไม่สำเร็จค่ะ
ขออนุญาตเข้ารับการรักษาตัวเองก่อนค่ะ
ซึ่งพอข้อความนี้ถูกแชร์ออกมากันเยอะนะครับ
เพื่อนพี่น้องในวงการรวมทั้งเหล่าแฟนคลับ
ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับนักร้องหนุ่มเป็นจำนวนมาก
ถึงสองหมื่นกว่าข้อความเลยทีเดียวค่ะ
พวกเรายังต้องการคุณอยู่นะฮะสู้น้องชายนะฮะ
ส่วนทางด้านนักร้องหนุ่มพี่โอ๊ตปราโมท
เข้ามาส่งอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงเป็นกำลังใจให้เยอะเลยค่ะ
แล้วพอช่วงกลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมหลายคนตกใจกันอีกรอบนึง
ใครเห็นรถคันนี้ติดต่อหน่อยแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะคะ
แต่ว่าเช้ามืดที่ผ่านมาก็ยังโล่งใจกันอยู่คุณผู้ชมนะ
นักร้องหนุ่มกลับบ้านแล้วขอบคุณที่ทุกคนส่งกำลังใจมาให้นั่นเองนะคะ
นี่ก็คือภาพล่าสุดนะคะก็นี่แหละค่ะถึงบ้านตั้งแต่ตีห้าสี่
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีการประกาศตามหารถคันนี้อยู่นะครับ
ว่าถ้าใครเจอขับอยู่ที่ไหนยังไงส่งข้อความหรือว่าส่งข้อมูลบอกกันหน่อยละกัน
เพราะว่ากลัวว่าเต๋าเองจะไปทำอะไรไม่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ